ช่วงนี้มาเริ่มที่ความคืบหน้าของการตรวจสอบเรื่องของเหตุการณ์เครื่องยนต์ของเรือคลองแสนแสบระเบิด
เมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจคาดว่าจะต้องใช้เวลา สิบ วันนะคะในการสรุปหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
สำหรับการระเบิดรวมทั้งการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอย
โดยสั่งให้เรือโดยสารทั่วประเทศห้ามใช้ระบบเชื้อเพลิงประเภทก๊าซ
และควบคุมตรวจสอบสภาพให้ถี่ขึ้นนะคะทุกๆหกเดือนค่ะ
นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ประชุมร่วมกับกรมเจ้าท่าและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเรือโดยสารคลองแสนแสบระเบิด
คาดว่าจะสามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้ภายในสิบวันค่ะ
ส่วนมาตรการป้องกันเบื้องต้นได้สั่งให้กรมเจ้าท่า
เข้มงวดการตรวจสอบสภาพเรือโดยสารทั้งลำ
ก่อนที่จะออกให้บริการถี่ขึ้นนะคะ
เป็นทุกๆหกเดือนจากเดิมนะคะที่ตรวจปีละหนึ่งครั้งค่ะ
นอกจากนี้กรมเจ้าท่าได้สั่งให้บริษัทครอบครัวขนส่ง
งดนำเรือที่ใช้ระบบเชื้อเพลิงประเภทก๊าซนะคะ
ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบหก ลำ รวมเรือลำที่เกิดเหตุด้วย
ออกมาให้บริการอีกต่อไปเพื่อที่จะนำไปตรวจสอบก่อนค่ะ
พร้อมทั้งสั่งห้ามให้เรือเจ้าพระยาและเรือโดยสารทั่วประเทศ
ใช้ระบบเชื้อเพลิงประเภทก๊าซ
ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมระบุนะคะ
ว่าจะต้องมีการศึกษาและหารือกับหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้
แต่ว่าในอนาคตหากราคาน้ำมันดีเซลปรับสูงขึ้น
และผู้ประกอบการร้องขอไปให้ใช้ระบบเชื้อเพลิงประเภทก๊าซอีก
ก็จะมีการหารือร่วมกับกระทรวงพลังงาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ
นายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่ากล่าวว่า
ร่วมกับกรุงเทพมหานครศึกษาและออกแบบเรือโดยสาร
ที่ให้บริการในคลองแสนแสบใหม่ค่ะ
เบื้องต้นจะทำเป็นเรือระบบปิดติดแอร์
เพื่อป้องกันน้ำนั้นกระเด็นใส่ผู้โดยสาร
ส่วนการให้บริการหลังจากนี้นะคะ
จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกและป้องกันภัย
ตามท่าเรือต่างให้มากขึ้นค่ะ
พร้อมทั้งติดป้ายแสดงสถานะของเรือโดยสารทุกลำ
ว่าใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสารนะคะ